รถคันนี้ค่ะเป็นรถบรรทุกนะเขาขับขึ้นเขาปรากฏว่าเบรกแตก

คือมันไปต่อไม่ได้รถแบบถลายถอยหลังมา
แล้วตรงนั้นมันเป็นทางลาดด้วยเป็นทางโค้งด้วย
ทำยังไงรถคันอื่นก็ต้องหลบกันใหญ่เลย
แล้วสุดท้ายคันนี้รถคันนี้จะไปชนใครไหมลองดูค่ะ

ซึ่งตัวคนขับรถเองก็ได้รับบาดเจ็บนะ
แต่ว่าเขาก็ยังคุยได้ยังสื่อสารได้
อาการล่าสุดตอนนี้ปลอดภัยแล้ว

บางทีรถจะขับขึ้นเขาลงเขาเนี่ย
มันก็ต้องเช็คทั้งระบบเกียร์ระบบเบรกต่างรวมถึงยางด้วยนะ

เออเตือนภัยกันไว้นะคะ